ตอนนี้ยังไงบ้างไม่อยากไปทำงานเพราะอะไรครับ
มันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับปั๊มน้ำมันกับชีวิตประจำวันของเราครับ
มีคนไป ถ่ายรูปครับผมถ่ายรูปไป ถามหา

มันทำให้เรารู้สึกแบบเครียด
ครับ ก็อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองครับ
ไม่ไม่อยากโดนบูลลี่เหมือนเดิมครับผม ไม่อยาก ปรับ

มีจมูกกับผิวแค่นั้นเองครับ
ซึ่งส่วนซึ่งส่วนตัวเราเนี่ยเราเราพอใจกับจมูกเราหรือยังผิวเราหรือยัง
ก็ส่วนมากก็เรื่องผิวครับ

ยังไงครับผม
ก้อดแผนชี้ป้า

เราอยากจะฝากอะไรถึงกลุ่มคนเหล่านี้บ้างไหม
ก็ไม่ ไม่ได้โกรธอะไรครับผม

อืมไม่ได้โกรธ
จริงแล้วเรารู้สึกว่าเราเป็นคนหล่ออยู่แล้วไหมครับ

ก่อนหน้านี้ก็ ความรู้สึกก็ปกติครับผม
มันมีมีความมั่นใจตัวเองครับ
แต่พอมันมีกระแสที่มีคนมาต่อว่าต่อขานเรา
เรารู้สึก เอ่อน้อยใจเสียใจโกรธไหม
รู้สึกน้อยใจครับผมแต่แต่ไม่ไม่โกรธเท่าไหร่

ก็ทำตามปกติครับ
ไม่กลัวว่าเราจะเป็นดาวของปั๊มแล้วแบบสาวๆจะมาถ่าย
จนเราไม่สามารถเติมน้ำมันได้เปล่า ไม่

ทางคลินิกยังไงบ้างครับทำไมถึงตัดสินใจ
ที่จะแบบพาน้องมาปรับศัลยกรรมเพิ่มอะไรยังไงบ้างครับ

เพราะว่าโครงการพวกเราอะทั้งสองคนเนี่ยรวมกับแม่เวฟมี โครงการที่เรา ทำมาโดยตลอด ใช่ ค่ะ

ซึ่งอาจจะทั้งออกสื่อบ้างและไม่ออกสื่อบ้างที่เราทำมาตลอด

แล้วน้อง ก็คือหนึ่งในจังหวัดที่เราเลือกมาก็คือหนองบัวลำพู จังหวัด
แล้วถามว่าเห็นน้องเนี่ยน้องมีข้อบกพร่องเยอะไหม
สำหรับเราอะข้อบกพร่องของน้องไม่ได้เยอะมาก ไม่ได้เยอะ
แต่ว่าสิ่งที่บกพร่องตอนนี้ก็คือความรู้สึกที่น้องโดนโดนบูลลี่

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอ่าไม่ตรง ปกบ้างเอ่ย ไม่ตรงปก
จริงๆอ่าแล้วก็ฝันสลายเมื่อไอ้ถอดแมส
นี่เป็นคำพูดหนึ่งที่แบบว่าทำให้น้องอะรู้สึกดาวน์ที่

แล้วเราก็อยากจะ support ความรู้สึกตรงนั้น
ถามว่าคลินิกเราจะ support ตรงไหนได้บ้าง
จุดที่ต้องแก้ตามปรึกษาคุณหมอแล้วว่า
จมูก หรือว่าเรื่องของการยกตาขึ้น
แล้วก็เรื่องผิวที่ ทำให้ผิวหน้าของเราใสขึ้น ผิว
แล้วก็ดูดีขึ้นมีความมั่นใจมากขึ้น